ว่ามีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งเอาเขียวเกี่ยวข้าว
จี้คอแม่ตัวเองเป็นตัวประกันเพราะว่าเมาคลุ้มคลั่ง
มาเจรจามาเกลี้ยกล่อมถึงจะแบบเบาลงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านปิงเปนหมู่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะ
นายบุญเลิศหรือในแหลมอายุสามสิบสามจับนางสมานอายุ
แม่ของตัวเองนะคะจับขังไว้ในห้องนอนในบ้าน ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
แล้วก็ใช้เขียวเกี่ยวข้าวจี้คอแม่เอาไว้ ล็อกประตูล็อกหน้าต่างทุกบาน
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมในแหลมก็ไม่มีท่าทีจะปล่อยแม่ออกมา
เกลี้ยกล่อมอยู่นานห้าชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจ
ไปรับตัวแฟนสาวของในแหลมมาช่วยคุยให้หน่อย
แฟนคุยแล้วใจอ่อนตำรวจคุยไม่ยอมห้าชั่วโมงกว่า
มาคุยใจอ่อนยอมปล่อยแม่ออกจากห้องแล้วก็มอบตัวค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เข้าไปคุยกับแม่ของนายแหลมอะค่ะ

เมื่อวานนี้แม่ก็นั่งเคี้ยวหมากอยู่อะค่ะตามภาษาคนแก่เนอะอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
เคี้ยวหมากอยู่หน้าประตูบ้าน จู่ในแหลมมากอดคอแม่
แล้วก็เอาเขียวเกี่ยวข้าวจี้คอแม่แล้วก็บอกแม่ว่าจะจับเธอเป็นตัวประกัน
เพราะมีคนคอยตามฆ่าคอยจับตัวแม่ก็บอกว่าแม่พยายามเกลี้ยกล่อมลูกนะคะ
แต่ลูกก็ไม่สนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์โทรศัพท์ไปบอกลูกสาวให้มาดู
ลูกสาวมาเกลี้ยกล่อมลูกชายก็ไม่ยอมปล่อย ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็ไปแจ้งตำรวจให้มาเจรจา พอตำรวจมาถึงค่ะ
แหลมก็ลากตัวแม่เข้าไปในห้องนอนแต่ยังคงใช้เขียวเกี่ยวข้าวจี้คอแม่อยู่นะคะ
แม่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามคุยกับลูกแต่ลูกก็ไม่ยอมปล่อยตัวแม่
ชั่วโมงกว่าคุณผู้ชมน่าเห็นใจแม่มากนะ
แฟนของในแหลมมาเกลี้ยกล่อมถึงยอมปล่อยดูสิแม่พูดไม่ปล่อย
ตำรวจพูดไม่ปล่อยให้แฟนมาอ้าวปล่อย
วินาทีนั้นแม่บอกว่าคือกลัวจริงกลัวว่าลูกจะปาดคอแม่จริง
แล้วก็เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ไม่มีท่าทีอ่อนลง
คุณผู้ชมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเกลี้ยกล่อมอยู่ห้าชั่วโมงกว่า
แม่บอกเลยว่าหิวก็หิวกลัวก็กลัวสุดท้ายรอดมาได้
แต่ถามว่าเจ็บใจไหมที่ลูกแท้มาทำกับแม่แบบนี้
แม่บอกว่าก็เจ็บใจนะคะแต่ที่ผ่านมาลูกชายก็มีอาการหลอนแบบนี้บ่อย
อนว่าจะมีคนมาฆ่าบ้างจะมีคนมาทำร้ายบ้าง
ก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันในแหลมลูกชายเนี่ยหลอนถึงขั้นที่ว่า
ปีนไปอยู่บนหลังคาบ้านแล้วอยู่บนนั้นสองคืน
ไม่ยอมลงมา พอลงมาก็นอนพัก
วันรุ่งขึ้นก็มาก่อเหตุเนี้ยค่ะ ครับ
แม่บอกว่าก็จะแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับในแหลมลูกชายให้ถึงที่สุดนะคะ
จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครที่ไหนอีก
แล้วก็เผื่อว่าลูกชายจะได้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น
แม่ก็นั่งจะเอาหมากมากิน
นั่งปาดมาอย่างนี้เลยนะก้มอย่างนี้เลย

ยายก็ทันทีเลยก็ค่ะได้เขียวมาจากไหน

ก็โกรธโกรธอยู่ใกล้ตัวเขาเลยนะโกรธ

แหลมมึงจับแม่มาทำไม
จับมาเป็นตัวประกัน
ไม่ไปผิดอะไรมึงจับมาเป็นตัวประกัน

ผมอยู่ในห้องก็ตาย
ออกจากห้องผมก็ตายเขาว่าอย่างนี้
ให้แม่จะมากดตูออกเขาก็ไม่ให้ออก

แล้วแม่ปวดขี้ปวดเยี่ยวนะ

เยี่ยวในนี้แหละขี้ลาดในนี้แหละเขาว่าอย่างนี้
ยายก็กลัวเหมือนกันเด็ก
เขาก็ไม่ให้ยายออกนะนะ
เอาแต่เขียวก็ทำอย่างนี้ทั้งวัน

เวลาก็สติเขาไม่มีก็ ปาดไปยายก็ตายเปล่านั่นแหละ ขอเขาออกแล้วเขาไม่ให้ นี่ฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าว
แม่อยู่นะ ตำรวจโทรมาฮะ
ตำรวจโทรมาหาแม่นะ

รีบมาโรงพักที่สพเมืองบุรีรำด่วนเลย

ก็เลยต้องไปที่โรงพักกันนะครับสพเมืองบุรีรำนะครับ
พบว่านายแหลมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

จากการสอบถามแล้วก็ที่ตำรวจบอก
ก็ทำให้ทราบว่าพอถูกควบคุมตัวมาที่โรงพัก
แหลมใช้ผ้าห่มผูกคอกับเหล็กที่บริเวณช่องระบายอากาศ

ผ้าห่มที่เขามีให้อะเอาไปผูกแบบนี้นะครับ

รีบเอาตัวลงมาช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
อาการล่าสุดตอนนี้ก็คือในแหลมยังไม่รู้สึกตัวนะครับ
โดยตลอดเวลาที่ในแหลมถูกคุมขังเจ้าหน้าที่บอกว่า
แหลมก็ไม่ได้ถึงขั้นมีอาการหลอนนะ แต่ซึมนะซึม ซึมมากอะตำรวจบอกนะครับ
ตำรวจก็จะนำตัวไปรักษาอาการทางจิตไปบำบัดด้วยนะครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายเนี่ยไม่มีนะ
แฟนของนายแหลมที่มาช่วยเกลี้ยกล่อมตอนเกิดเหตุบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
รู้จักกับนายแหลมมาได้สองปีแล้วนายแหลมเป็นคนชอบกินเหล้า
บางครั้งก็เสพกัญชา ก็อาการหลอนบ่อย หลอนว่าคนนั้นคนนี้จะมาฆ่า
ถึงขั้นเคยจะทำร้ายแฟนด้วยนะครับจนต้องวิ่งหนีเข้าป่า
แล้วครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาก็ไม่ยินยอมให้คบกับนายแหลมอีกแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่
ก่อนเกิดเหตุในแหลมบอกว่า ไม่ได้กินเหล้ามาห้าวันแล้ว
แล้วก็ไม่กินข้าวอีกเป็นอาทิตย์ คาดว่าแหลมอาจจะหลอนเพราะว่าอดเหล้าแบบหักดิบ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นจับแม่แท้เป็นตัวประกัน
หน่อยเข้าไปหน่อยจะรู้ใจเขาคนเดียวค่ะหน่อยเลยบอกว่าแหลมอะ
ตอนนี้หน่อยมาแล้วนะหน่อยหน่อยคิดถึงแหลมนะ
เดี๋ยวหน่อยมีของมาฝากแหลมนะแหลมว่าอะไรเหรออย่างอย่างนี้หรือเปล่า
แหลมยกมืออย่างนี้หน่อยได้รู้ทันทีว่าเป็นเหล้า
หน่อยก็เลยซื้อให้ตำรวจซื้อเหล้าให้กั๊กหนึ่ง
แล้วก็เลยโยนข้ามไปในห้องเขาก็ดีใจ
แค่นั้นแหละค่ะห้านาทีเขาเปิดประตูทันทีเลยค่ะ
ค่ะเขาดีใจเขาบอกว่านี่ถ้าไม่มีหน่อยมานะแหลบไม่ออก
เพราะว่าแหลมไม่ฟังใครแหลมจะฟังหน่อยคนเดียว
ตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไร

เดี๋ยวลองดูเรื่องของการเสพยาเสพติดอีกที
เพราะว่าเหตุการณ์ที่ทำร้ายแม่ก็เป็นเรื่องในครอบครัวด้วย